ไปที่บุรีรำครับคุณผู้ชมครับไปดูคลิปที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เขาบอกว่ามีอาการคล้ายคนเมาสุราฮะนะครับแล้วก็ส่งเสียงดังบอกว่า
หยุดหยุดที่แข่งบอลกันอยู่เนี่ยหยุด
ต่อมาเจ้าตัวชี้แจงบอกว่าปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
เพราะว่าก่อนการแข่งขันเนี่ยมันไม่มีการตรวจคัดกรองครับ
มีหลายประเด็นนะเรื่องนี้นะ ความจริงก็คือความจริง

คุ้นเนอะ ดูอัน
เป็นพฤติกรรมของผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
ระบุข้อความว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่ทำนิสัยแบบนี้ได้หรือ
เท็จจริงอย่างไรมาชี้แจงได้นะ

เหตุเกิดเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาครับ
ผู้ใหญ่บ้านอารวาสปิดงานกีฬาของหมู่บ้านครับ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บ้านหนองตะครองนะครับตะบนโคกว่านอำเภอละหารทรายบุรีรัมย์ครับ
ตามที่ปรากฏในคลิปไปพบกับนายภัยรัฐวิชัยกุลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโคกว่าน
ที่เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม

คือหมู่บ้านเนี่ยจัดแข่งขันกีฬาพระป่าการกุศลครับ
เอารายได้ไปเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัด
ซึ่งก่อนจะจัดก็ได้พูดคุยขอมติ
จากผู้นำชุมชนกับชาวบ้านเรียบร้อยแล้ว

จู่ผู้ใหญ่บ้านมาเดินเข้ามาในเต็นต
แล้วตะโกนโวยวายบอกหยุดหยุดนะฮะ

ลักษณะท่าทางคล้ายคนเมาครับ
จึงไม่มีใครตอบโต้อะไรครับ
มาเขาก็มาโวยวายว่า
ทำเก่าไกลเกินนะ

ผมก็ก่อนที่มาทำก็ได้ไปคุยกันแล้ว

ที่ว่ายังไงก็เล่นไม่รู้จะพูดอะไรฟัง
แล้วก็หูอื้อไปแล้วก็เลยนั่งเฉยๆนั่งอยู่

เป็นแบบนี้บ่อย โอ้โห ก็
เวลาไม่พอใจใครนี่ก็จะ โวยวาย

คุณผู้ชมแสดงความเห็นมาในเพจเฟซบุ๊คบอกว่า
ผู้ใหญ่เก็บทรงไม่อยู่นะฮะอ้าวมาฟังผู้ใหญ่บ้านเขาบ้าง
ผู้ใหญ่ในคลิปคือนายประนอมวัชระท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลโคกว่านชี้แจงบอกว่า
ตามเวลาที่ตกลงกันไว้นะคุณนักข่าวบอลเนี่ยจะแข่งตอนบ่ายโมง
แต่พบว่ามีการแข่งก่อนเวลาคือแข่งตั้งแต่แปดโมงเช้านะฮะ
โดยไม่มีการเว้นระยะห่างและการตรวจคัดกรองบุคคล
เนื่องจากเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
มีชาวบ้านมีคนที่เดินทางมาแข่งจากต่างจังหวัดเลยนะนะฮะ
หลายคนผู้ใหญ่บอกว่ามาจากพื้นที่สีแดง นะครับ
พี่เขาในฐานะผู้ใหญ่บ้านได้รับมอบหมายจาก
คณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดบุรีรำนะครับ
เข้มงวดป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
จึงจำเป็นต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดสั่งให้หยุดกิจกรรมก่อน
จนกว่าจะถึงเวลาที่ขออนุญาตคือบ่ายโมงครับ ค่ะ
เขาเตะก่อนเวลา ผมก็ไม่ทราบว่าเขามีการคัดกรองหรือเปล่า
พอบ่ายโมงผมก็ออกไป ยังไม่ถึงบ่ายโมงดีผมก็ออกไป
ประเด็นเดียวที่ผู้ใหญ่ติดใจก็คือเรื่องของเวลา
แต่ผู้ใหญ่ก็ไม่แน่ใจว่าเขามีการคัดกรองหรือเปล่า
เออนะฮะเราลองดูบนโต๊ะมีเจลแอลกอฮอล์มีอะไรบ้างไหม
แล้วผู้ใหญ่ตอนไปไม่ใส่หน้ากากเหรอฮะ เออ อ่า เออ นะฮะ

ส่วนกรณีที่มีคนทักท้วงว่าเมาหรือเปล่า
ผู้ใหญ่ประนอมบอกว่าไม่ได้เมา

แล้วก็มีการเปิดเครื่องขยายเสียงดังทั่วสนามด้วยนะครับอาจจะ
คนอื่นอาจจะมองว่าเขาเมาแบบนั้น
คุณผู้ชมเชื่อใครสุดแท้แต่ท่านครับ